ไปเช็คหัวใจของสาวสวยคนนี้ค่ะ
น้องมะนาวสอนสินกันดีกว่านะคะ

เปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณตองกวิน
กวินบินได้นะคะมือโกของเรานั่นเอง

บอกว่าเลิกรากันไปแล้วแต่ก็จากกันไปได้ด้วยดี

ได้สูญเสียคุณพ่อไปเราก็ยังได้เห็น

ผ่านภาพถ่ายที่สาวมะนาวเขาสวมกอด
ให้กำลังใจหนุ่มตองหลายคนเนี่ย

ซึ่งมะนาวเองก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์ของเธอ
คุณตองเองบอกว่าคือยังมีความรู้สึกดี
ให้การอยู่ห่วงใยกันเหมือนเดิมค่ะ

เธอบอกเลยว่าไม่ใช่และตอนนี้เธอเองก็
โฟกัสเรื่องงานแล้วก็สร้างความมั่นคง
ให้กับตัวเองก่อนค่ะส่วนเรื่องความสัมพันธ์
จะได้กลับมาในฐานะแฟนกันอีกหรือเปล่า
ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ

เราเลี้ยงตัวเองได้เราก็แบบ

เราก็ต่างคนต่างให้กำลังใจ

อยากหาอยากหาเอ่อ

แล้วก็รวมไปถึงสร้างสร้างอาชีพ

ถ้าเขาโอเคเขาอาชีพนักบอลใช่ไหมคะวันหนึ่งถ้าเขาไม่ได้เป็นนักบอล

การงานอาชีพเราเป็นยังไงหรือว่าอะไร

มันก็ต้องหาอะไรตรงกลางที่มันแมท

การใช้ชีวิตหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะวันหนึ่งเราอาจจะแบบอะไปไปเจอไปเจอใครอะเขาอาจจะแบบเราเองเขาเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ โอเพนได้อะไรต่อไปอาจจะแบบอะกลับมา open ได้
คบกันมันก็ได้ ในอนาคตเราไม่รู้หรอกคุณผู้ชม

เขาเลิกรากันก็เลิกกันแบบดีเป็นเพื่อนกันอยู่มีความห่วงใยกันอยู่
ลงตัวกันก็ได้ ถูกต้องแต่ว่าวันนี้
ความสัมพันธ์ทั้งคู่ยังดีอยู่นะยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคุณผู้ชมนะ